ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็เป็นงานสวดบังสุกุลให้กับผู้ที่
วายชนเสียชีวิตไปแล้วก็นิมนต์พระมาหลายรูป นะฮะ ค่ะ
เก้าอี้ก็จัดไว้สองแถวนี่ฮะคือพระหนุ่มพระรุ่นพี่กับพระรุ่นน้อง
มีเรื่องมีราวถึงขั้นชกต่อยกัน อันนี้เป็นภาพนิ่งนะ
ที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ทันนะฮะจังหวะที่ต้องเข้าไปแยกเข้าไปห้ามกันนะครับ
คุณผู้ชมครับพระรูปหนึ่งนี่ขึ้นคล่อมเลยนะฮะ คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
พระที่ไปชกเขาก่อนเนี่ยแล้วไปขึ้นคล่อมเขาอยู่เนี่ยไปนี่บีบอย่างนี้เนี่ย
คือบอกว่าเอ้า เป็นพระบวชใหม่พรรษาน้อยกว่าเนี่ยไปนั่งเก้าอี้แถวหน้าได้ยังไง
คือตามลำดับของการที่นั่งการนั่งที่นั่งของของพระเนี่ยนะฮะเวลาที่ได้รับกิจนิมนต์น่ะ
เขาจะนั่งเรียงตามลำดับของพรรษา บวชก่อนพรรษาเยอะกว่าก็นั่งอยู่หัวแถว
เหมือนยืนเรียงแถวของนักเรียน ตัวสูงก็อยู่ข้างหน้า ตัวที่เล็กกว่าก็ไปอยู่ท้ายแถว
เห็นให้ภาพแบบนี้มันออกมามันโอ้โหมันดูไม่ดีเลยอะ
ค่ะ กลายเป็นต้องมาห้ามศึกพระมาชกมาต่อยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยลงพื้นที่ไปนะฮะวัดแห่งนี้นะฮะ
วัดที่เกิดเหตุนะครับ วัดโพศีสว่างอารมณ์อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
จุดที่เกิดเหตุเป็นข้างโบสถ์พอดีเลยนะที่ทำพิธีสวดบังสุกุลนะครับ
นี่เมื่อสักครู่นี้พระที่บาดเจ็บนะฮะนี่เป็นจุดที่คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไป
คุณจ๋าแจ่มสีได้ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีวันที่ สิบสี่ เมษายน
นี่ฮะตรงจุดตรงนี้ฮะญาติโยมเขาก็ตั้งเก้าอี้เอาไว้
นิมนต์พระมาสิบแปดรูป นะเพื่อจะมาทำพิธีสวดบังสุกุลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ข้างอุโบสถนะวัดในอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์วัดโพศรีสว่างอารมณ์
ก็จะเห็นว่าพระสงฆ์ท่านก็ทยอยเดินทางมาที่จุดทำพิธีนะครับ
เขาตั้งเก้าอี้ไว้สองแถวนะฮะเก้าอี้สีแดงแดง นี่อันนี้คือจังหวะที่ชกกันแล้วนะฮะ
นาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับจะเห็นมุมไกลหน่อย
พระสองรูปกำลังแบบชกต่อยกันเลยนะฮะจีวอนปลิวเลยนะครับ
ญาติโยมก็แตกกันกระเจิงนะฮะคือชุลมุนวุ่นวาย
นี่จังหวัดตรงนี้นะครับ จน สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีฮะสามนาทีผ่านพ้นไป
หลังจากที่ห้ามศึกกันเหตุการณ์สงบจบลง แยกพระทั้งสองรูปออกจากกัน
พระที่ถูกชกถูกต่อยก่อนนี่ฮะพระองค์อาจนะ
ท่านก็เดินออกมาจากจุดเกิดเหตุ หยิบจีวงจีวรกลับมา
เพื่อจะเดินกลับไปกุฏิตัวเอง อ่านี่เห็นไหม นี่ฮะนี่คือพระองค์อาจนะครับ
ที่ถูกชกถูกต่อยเข้าไปก่อนนะฮะ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราไปถามรักษาการจ้าวาดวัดนะครับพระอาจารย์กรประพลนะฮะ
หลวงพ่อท่านบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยญาติโยมเขาก็นิมนต์พระ
เพื่อไปสวดบังสุกุลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วสิบแปดรูปที่ข้างโบสถ์
แล้วเหลือแถวหน้ายังว่างอยู่สามตัวอ่าระหว่างนั้นเนี่ยก็มีพระไม่รู้รูปไหนอะ
ท่านก็ขึ้นท่านก็บอกกันบอกไม่เป็นไรแถวหลังเต็มก็ไปนั่งแถวหน้ากัน
พระองค์อาจเนี่ย ท่านเป็นพระบวชใหม่พรรษาน้อย

ก็เห็นว่าแถวหลังเต็มแล้วแล้วพระท่าน พระรุ่นพี่บอก
ไปนั่งข้างหน้ากันก็ได้เนี่ย ท่านก็เลยเดินไปนั่งข้างหน้า
ตอนนั้นเนี่ยพระที่ก่อเหตุชื่อเอกพระเอกนะ

พระเอกเนี่ยเพิ่งมาถึง
ไม่ได้ยินตอนที่เขาบอกว่าข้างหน้าว่างไปนั่งข้างหน้าก็ได้
พระเอกมาถึงเห็นพระองค์อาจนั่งอยู่เก้าอี้แถวหน้า
ถามเลยบอกเอ้าบวชมากี่พันศาเนี่ยมานั่งแถวหน้า
จากนั้นก็ฉุดกระชากเข้ามาแล้วชกเขาทันที

แล้วก็เป็นภาพนี้ฮะ ต่างคนต่างต่างต่อยกันนะโยม
ต่างคนต่างต่อยกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามีเหตุ อะไรบาดหมางมาแต่ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าอาตมาก็ไม่ทราบ เหมือนกันอารมณ์มันร้อนด้วยใจมันร้อนด้วยอากาศมันร้อนด้วย นะมัน

น่าจะข่มนะเป็นพระก็น่าจะรู้จักข่มหน่อยพระเคารพกันที่พรรษา ถึงจากคนอายุน้อยบวชก่อนก็ต้องนั่งข้างหน้า
เป็นเรียนจบปริญญาเอกก็เถอะแต่เพิ่งจะบวชท่านก็ต้องนั่งหลัง

ท่านก็ต้องนั่งหลังอย่างนี้นะ
แต่ต้องถึงขั้นต่อยกันเลยเหรอ นั่นน่ะสิคะ

ตกลงพระเอกเนี่ยวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีไม่เจอ